คุณผู้ชมค่ะน่าจะได้ยินกันจนชินหูแล้วนะคะ

ไก่งามเพราะผลคนงามเพราะแต่ง
พวกเราที่สวยกันอยู่เนี่ยก็ต้องแต่งอยู่เหมือนกัน
แต่บอกเลยว่าอาจจะไม่ต้องใช้สำหรับทุกคน
เพราะบางคนเขาไม่ต้องแต่งเขาก็สวยค่ะ
นี่วันนี้จะพาไปส่องสาวสวยที่ไม่ต้องแต่งอะไรมากมายนะ
เริ่มกันที่สาวสวยคนนี้ค่ะน้องใหม่ดาวิกา น้องใหม่เนี่ยเรื่องความสวยใสไม่เป็นสองรองใครเลยจริงๆ เครื่องหน้าฟ้า
ประทานจริงๆแล้วพอแต่งแต้มสีสันบนใบหน้านิดๆหน่อยๆนะชวนมองมากเดี๋ยวลองไปดูคลิปดาวิกาสวยในพริบตากันหน่อยค่ะ

สวยไหม ได้ไหม ยอม เออ นะคะ
ยอมไปเลยนะจ๊ะความสวยนี้ขออีกหนึ่งคนละกันขอเดบิวต์แล้วคนนี้ก็สวยหวานไม่แพ้กันนะจ๊ะ
นี่โมเบลดา ยิ่งมาดูละครเธอพูดภาษาอีสานยิ่งน่ารักยิ่งหลงเข้าไปใหญ่มีเสน่ห์
เออคุณผู้ชมค่ะเธอคนนี้ก็ได้สร้างคอนเทนต์เหมือนกันนะปรับ character เรียกว่าพลิกเป็นสาวเปรี้ยวแซ่บจี๊ดเลย

You should see me in a crowd. I'm gonna run this nothing down. เออ ใสๆเลยเออ พอเติมปากแดงเข้าไปปั๊บ โอ้โห เข็ดฟันเข้าไปเลย คือตอนไม่แต่งหน้าก็สวยนะ ตามเลยอะ
นี่นะคะอีกหนึ่งนักแสดงสาวแล้วกันฝนสนันทชัดค่ะ
เรียกว่าแต่ละคนพกมาแค่หน้าก็เอาอยู่แล้วคือคนสวยเขาขยับนิดหน่อย
เขาดูเป็นแบบว่าไอดอลเกาหลีเนอะ แต่หน้าหน้าแต่ละคนใสๆอย่างนั้นเลยนะ

คือแบบฟิลเลือดฝาดออกกำลังกายเสร็จเนอะ
เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอ้อยากเกิดเป็นเสือโยคะเลยจ้า
คืออยากจะบอกว่าน้องแพตตี้นี่เขาหน้าใสจริง

เห็นแบบนี้แล้วเราก็อยากจะหน้าใสกันบ้าง

ตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึง
กล้องเข้ามาปึ้งอ้าวเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลย เราสวยจากข้างในอะ
เฮ้ยเราสวยยังอะ

สวยเพื่อเชียร์ทีมชาติไทย
ไม่ไหวก็หยุดเถอะ พาไป เออ